ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ชูวิตตีแสกหน้า

ก็ใกล้จะสิ้นปีเข้าไปที่แล้วนะเพราะว่านี่ก็เดือนสุดท้ายแล้ว
ครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้รวยครับวันนี้รวย
อีกตั้งสิบวันคุณชูวิทย์กว่าไปเอามาจากไหน?
ลอตเตอรี่ ที่กำลังจะมีปัญหาอยู่ คงจะได้ทราบข่าวแล้ว ไปเอาของใครมา
ฝั่งหนึ่งเป็นตำรวจก็คือเป็นอดีตตำรวจเกษียณแล้วนะ
ซื้อลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกา ถูก สามสิบล้านคุณมิ้น ค่ะ
ล้านถูกนะไปขึ้นเงินเรียบร้อยที่กองสลาก

แล้วต่อมาวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกาถูกอายัดเงิน
ล้านใช้ไปได้นิดหน่อยว่าจะเอาหนี้
ไปใช้หนี้คนนั้นคนนี้
ใช้ไปแล้วด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเก็บเอาไว้จะให้ลูก
ก็ปรากฏว่ามีครูอันนี้เป็นตำรวจอันนี้เป็นครู
นะตำรวจไปขึ้นเงินสามสิบล้านนะครูอ้างว่าไอ้ที่ไปขึ้นเนี่ยหวยเนี่ยเขาทำหาย เออเขาซื้อมาทั้งหมดสี่ชุด ขโมยเข้าไปอย่างนี้
ไปซื้อที่ตลาดเมืองกาล ตลาดเลสซิตี้ที่เมืองกาญเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลา การซื้อเนี่ยก็ซื้อจากขาประจำโทรศัพท์สั่ง อ่าสั่ง ไลน์ไลน์สั่ง
แล้วก็บอกให้เก็บหวยลงท้ายยี่สิบหก นะลงท้ายยี่สิบหกเนี่ยหวยเนี่ยแบบเนี้ยนะ ก็ปรากฏว่าเมื่อซื้อมาแล้วเนี่ยก็เอาใส่กระเป๋าขี่รับขี่มอไซค์ไปรับลูกและก็คงทำหล่น อืม
นี่ก็คือครูนะชื่อครูปรีชาใคร่ครวญนะสอน วิชาพุทธศาสนา นะแต่ชอบซื้อหวยซื้อมาหลายปีนะโดยมีพยานเนี่ยคนขาย ยืนยันค่ะอืม เป็นแม่ค้า
นะก็คือลอตเตอรี่มาแบบนี้แหละท่านผู้ชมแต่ผมคงไม่ต้องแสดงนะแต่ว่าเขามีต้นคั่ว แต่มันไม่ได้เหมือนกัน
แล้วก็แจกจ่ายกันไปถูกไหมคะยี่สิบหกไม่ได้มีแค่ใบสองใบอยู่แล้วมันก็ต้องมีตั้งเยอะ
เยอะแต่ต้นคั่วต้นคั่วคุณมิ้นคงไม่เคยซื้อลอตเตอรี่
ไม่ได้ ก็จะมีต้นคั่วนะฉีกไปเขาก็เอาใบนี้
ก็เหมือนกันล่ะครับก็มีเบอร์นี้เป็นต้นคั่วเหมือนต้นคั่วตัวแล้ว
อ่าต้นคั่วตัวก็จะอยู่ที่นี่แล้วดังนั้นเวลาที่เขาขายเนี่ย
ลอตเตอรี่เนี่ยเขาขายเป็นเล่มถูกไหมครับเป็นเล่มเป็นเล่มนะ
ี่ปั้วรับมาเป็นเล่มแล้วก็เอาไปให้บรรดาซาปั้วที่เอาไปขายตามแผงนะครับ
เมื่อเอาไปเป็นเป็นเล่มนะฮะเวลาที่เอามาแปะที่ข้างหน้าที่คุณเห็นเนี่ย
เขาก็จะฉีกมาจากต้นคั่วเอามาแปะไว้เบอร์หนึ่งเบอร์เร่งท้าย
เลขหนึ่งเลขสองเลขสามอะไรอย่างนี้คุณอยากจะซื้อเลขท้ายอะไรนะ
แล้วตรงกันไหมคุณ ทีนี้ต้นคั่วเนี่ยก็จะมีเก็บไว้ อืม
หลักฐานสำคัญก็คือมีพยานยืนยันว่าขายให้กับครู นะไม่ได้ขายให้ตำรวจ อืม
นั่นน่ะสิ ทีนี้ตำรวจเนี่ยผมก็มีโอกาสคุยครับท่านผู้ชม
ก็ถามตำรวจฮะว่าพี่นะแกเกษียณแล้วล่ะนะ
ชื่อร้อยตำรวจโทจรูลก็บอกว่าพี่พี่ซื้อบ่อยไหม
เขาบอกซื้อไม่บ่อยแล้วซื้อจากใครจำได้ไหมนะอ่า
ซื้อจากผู้ชายหรือผู้หญิงนะไอ้ตรงนี้ผมก็ไม่ทราบว่า
ทางตำรวจลุงตำรวจเนี่ยเขาจะเก็บไว้เป็นข้อมูลสำคัญหรือเปล่านะ
แต่แกบอกว่าแกยังจำไม่ได้นะส่วนทางครูเนี่ย
เขาบอกว่ามีพยานยืนยันนะคนขายบอกขายให้กับครูนะ
ครูซื้อไปซื้อไปวันที่สามสิบเอ็ดตุลาวันที่หนึ่งบอกขี่มอไซค์นะฮะ
คือซื้อขายกันคนขายก็รู้จักใช่ไหมว่าครูซื้อซื้อกันเป็นประจำนะฮะ
คนที่อยู่ทาง ต่างจังหวัดเนี่ยก็จะรู้จักกันล่ะครับ
ก็ขี่มอไซค์มาบอกที่บ้านบอกครูถูกหวย รางวัลที่หนึ่งสามสิบล้านนะ
ก็เข้าใจว่าคงจะพลัดหายไปตอนที่ซื้อนะ
คุณว่าสองคนที่ตำรวจกับครูเนี่ยต้องมีคนโกหกสักคนนะ เพราะครูเขา ใช่เพราะว่า
ตำรวจเขายืนยันว่าของเขาเขาควักเงินซื้อมานะ
เสร็จแล้วตอนหลังก็อย่างนี้ครับว่ามีการแหมเรื่องนี้สนุกมาก
มีการบอกว่าแหม่คนเมืองกาลเหมือนกัน
นะก็เอางี้คนละครึ่งแล้วกัน คนละสิบห้าล้านนะ ทางตำรวจก็ไม่เอา แบ่งให้วะ
นะตำรวจบอก เงินเงินผมซื้อมานะ ใจดีจังเนาะ
ทางครูก็บอกว่าไหนก็ไหนแล้วนะ
ทีนี้เรื่องทำนองนี้ท่านผู้ชมครับจะป้องกันอย่างไร
ทางตำรวจก็บอกอุ้ยวันหลังผมไปซื้อลอตเตอรี่
ผมต้องถ่ายเซลฟี่ด้วยมึงนะว่าผมซื้อกับใครซื้อยังไง
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวก็มีคนมาอ้าง
คือการอ้างเนี่ยมันก็มีแหละครับนี่ก็มีข่าวที่บุรีรำนะฮะ
คือซื้อคนสองสามีภรรยาคนร้อยเอ็ดไปซื้อลอตเตอรี่มาสามคู่
ถูกไปทั้งหมดสิบแปดล้าน จู่ก็มีหนุ่ม
บุรีรำบอกว่าไอ้เนี่ยแต่ลอตเตอรี่ซื้อเนี่ยเป็นของผม
มีคน ทำหายไปเนี่ยเขาซื้อแล้วก็ทำหายไปเนี่ยแล้วก็มาปรากฏอยู่ที่นี่
อ้างสิทธิ์นะว่าลอตเตอรี่ที่ไปขึ้นรางวัลเนี่ยสามรางวัลสิบแปดล้านเนี่ยเป็นของเขา
แต่การอ้างของเขาเนี่ยอ้างมาแค่สองคู่
คนที่ไปขึ้นนี่ขึ้นสามคู่
ล้านทางนี้อ้างสองคู่
กรณีแบบนี้ท่านผู้ชมที่เป็นแฟนขาประจำของลอตเตอรี่เนี่ย
ก็คงจะเอ๊ะอย่างนี้นี่มันมันไม่เคยไม่ใช่ไม่เกิดนะครับ
เคยเกิดขึ้นและก็ต้องอาศัยพยานหลักฐานบ้าง
อาศัยดูว่าเคยซื้อยังไงเคยซื้อจริงหรือเปล่า
ตอนซื้อมาเนี่ย มีคนเห็นไหม ว่าซื้อมา
หรือเขาบอกว่าเป็นขบวนการ
ใช่คือคือกระแสที่ออกมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นขบวนการแอบอ้าง
ครับ ขบวนการ รับ ลอตเตอรี่

คืออันนี้มันสงสัยอย่างหนึ่งได้ไหมคุณชุวิตขอแทรกหน่อย
คืออย่างสมมุติว่าถ้าสมมุติเราซื้อมาจริงแล้วเราทำหาย
แล้วมีคนเขาเก็บได้ แล้วมันถูกแล้วเขาไปขึ้นรางวัล ครับ
มันถือว่าเป็นการขโมยของเหรอคะ?

จริงเหรอคะ มีก็ตำรวจไงครับ
ก็เสมือนว่าคุณมิ้นเอาเงินวางไว้

ก็ถือว่ารักทรัพย์ของเราไปนะฮะลอตเตอรี่นี่ก็ถือว่าเป็นทรัพย์แหละ
โดยเก็บได้นี่ก็ถือว่าขโมยเหรอคุณชุวิต
ก็เก็บได้ก็คุณเก็บไปจะไม่ตามหา
แล้วถ้าคุณชุวิตทำเงินหล่นหายโดยไม่รู้ตัวอย่างนี้แล้วเขาเก็บแล้วได้เงินไป

ถ้ามีคนที่มาแจ้งว่าเงินเป็นของเขามีหลักฐาน
ลอตเตอรี่นี้มันก็เป็นทรัพย์ครับคุณมิ้นครับ
โดยเฉพาะทรัพย์นี้ตั้งสามสิบล้าน
ต้องถูกตั้งสามสิบล้านถ้าเกิดไม่ถูกก็คงไม่มีใครมาตามหรอก

งวดที่ออกแล้วก็แทบจะฉีกทิ้งแล้วครับว่าถ้าไม่ถูก
ท่านผู้ชมก็อาจจะสนใจผมก็จะนำมาเล่าให้ฟังเสียหน่อยนะฮะ
เนื่องจากสมัยราชการที่สามเนี่ยมีคนจีนเข้ามาอยู่ในประเทศไทยมากมาย
เพราะ ท่านรัชกาลในหลวงราชการที่สามมีความสามารถมีพระปีชาสามารถในการที่ค้าขาย
ก็แต่งสัมเภาเนี่ยไปค้าขายที่เมืองจีนก็มีคนเมืองจีนมาอยู่ที่เมืองไทยมากมาย
ก็นำเอาวัฒนธรรมเนี่ยเรื่องหวยเนี่ยนะฮะมาที่เมืองไทยโดย

เออมาจากเมืองจีนมาไทยนี่แหละหวยสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกอะไรรู้ไหม
ไอ้คำว่าหวยนี่คุณมิ้นรู้ไหมว่ามันเป็นภาษาจีนมันไม่ใช่ภาษาไทยนะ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

ขอไข่คอควายยันไปถึงตัวพยานชนะตัวสุดท้าย

อะไรที่มันเรียกยากนะฮะ เว้นไว้มีอยู่ประมาณสามสิบกว่าตัวเช่นกันอ๋ อ
ก็ใส่กระบอกไม้ไผ่แขวนไว้ที่หน้าโรงหวยนะฮะ
คนก็ไปมุงดูว่าเอ๊ะวันนี้จะออกหวยเบอร์

นะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังต่อครับ
กำลังฟังเพลินอยู่เลยคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนคะช่วงหน้ามาฟังกันต่อ

ตีแสกหน้า โอล

และไปขึ้นเงินเนี่ยว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง

ฉันซื้อมาแต่ฉันทำหายไป
นี่คุณไปขึ้นเงินได้ยังไงเนี่ย

ก็ไปแจ้งความเอาผิดกับคนที่ไปขึ้น
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งซึ่งเงินไม่ใช่น้อย

มันดูเป็นปัญหาโลกแตกมันจะพิสูจน์ยังไงคุณชุวิต
ผมมีทางออก แต่ผมเล่าให้ฟังก่อน เหรอ

ทีนี้ประวัติของหวยอย่างที่บอกเนี่ย
สมัยก่อนเขาเรียกหวยกอหวยขอ

เพื่อว่าเขาแขวนไว้หน้าโรงหวย

เพราะธรรมเนียมนี้
วัฒนธรรมนี้มันมาจากเมืองจีน

แรกใช้เป็นดอกไม้แต่ต่อมาก็ใช้เป็น
ตัวอักษรนะฮะเพราะว่าอะไรฮะ

วันนี้ออกขอไข่

นะฮะหวย

หวยขอเนี่ยก็มีมาเรื่อยมา
จนกระทั่งมายุคสมัยหนึ่งเนี่ย
ในสมัยราชการที่แปดก็เริ่มใช้วัฒนธรรมของ

นะ งวดหนึ่งเนี่ยนะ ล้านฉบับเนี่ยมีคนถูกแค่คนเดียว ก็หมายความว่าหนึ่งในล้านน่ะ ที่จะถูกรางวัลนี้ได้
เมื่อถูกรางวัลก็นำไปขึ้นเงินที่กองสลาก นะ ถ้าพิมพ์มาทั้งหมดเท่าไหร่ล่ะ ตีมา อืม
เขาบอกว่า ยี่สิบ กว่าปีนี้นะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สี่สิบ จนถึง สองพันห้า
ปีเสร็จเนี่ยนะมีมูลค่าการซื้อขายลอตเตอรี่เนี่ยเท่าไหร่รู้ไหม
เกือบล้านล้านเก้า แสนกว่าล้าน เก้าแสนกว่าล้านเกือบล้านล้านเนี่ย ล้าน ล้านล้าน
ก็แสดงว่ามูลค่าคนที่ซื้อลอตเตอรี่นี้มากมายมหาศาล
ซึ่งในยุคนึงสมัยหนึ่งเนี่ยก็สมัยของใครจะเป็นไปไม่ได้
ก็คือพันธุ์ตำรวจโททักษิณในสมัยนั้นเมื่อปีสี่
ประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมครับคงไม่เกินสี่
เพราะสี่เก้ามีการปฏิวัติรัฐประหาร
ในนั้นมีหวยที่เขาเรียกว่าหวยบนดิน
หวยบนดินก็คือพูดง่ายว่าแทนที่จะเอามาแทงหวยใต้ดินนะฮะ
ก็เอาขึ้นมาบนดินโดยใช้เลขท้ายเนี่ย
คุณมิ้นอยากซื้อเลขอะไรนะไม่ต้องไปแทงหวยใต้ดิน
แทงเลยเอามาเขียนเลยเบอร์อะไรที่ต้องการ
ก็สามารถที่จะเขียนไอ้นั่นคือหวยบนดิน
ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สี่สิบเก้า เนี่ย ลอตเตอรี่เนี่ย จำนวนปริมาณการขายลอตเตอรี่เนี่ยพุ่งโด่งขึ้นมา
ยอดขายของกองสลากในปี สี่แปด สี่เก้า นี่สูงมากครับ
รวมทั้งหมดเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาบอกยอดขายนี่เกือบล้านล้านนะฮะ
โดยมีคนถูกรางวัล๕แสนกว่าล้าน
แสนกว่าล้านก็ถูก เลขท้าย ถูกอะไรเนี่ยนะใช่ครับ ครึ่งๆไหมคะ?
มีที่สามารถนำเงินไปนะไปพัฒนาบ้างนะเป็นงบประมาณอะไรต่างเนี่ย

คนถูกลอตเตอรี่ยี่สิบปีเนี่ยเขาบอกว่าถูกอยู่รางวัลที่หนึ่งนะ

โอ้โหหมื่น คนเองอะหมื่นกว่าคนยี่สิบปีเนี่ยหมื่นกว่าคนนะครับ
ถามว่ามีวิธีป้องกันไหมครับในการซื้อลอตเตอรี่
ท่านผู้ชมก็อาจจะเอ๊ะต่อไปฉันจะทำยังไงนะ
เพราะลายนี้เนี่ยแม่ค้าลอตเตอรี่เนี่ยผู้ขายลอตเตอรี่
ฉบับที่มีปัญหาดังกล่าวเนี่ยชื่อรัตนาพร

ยืนยันว่าลอตเตอรี่ฉบับที่ถูกรางวัลเนี่ยตนเป็นผู้ขายให้กับครู
ชื่อนายปรีชาไคร่ครวนอายุห้าสิบปีเป็นครูมัธยมชื่อดังแห่งหนึ่ง
นายปรีชาได้ซื้อลอตเตอรี่เลขท้ายสองหกไว้กับตนห้าชุดจริง
เดินทางมารับลอตเตอรี่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาที่ตลาดนัดเลสซิตี้ที่เมืองกาญ
ซึ่งตนเนี่ยยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวความจริง
ไม่มี การ เสกสรรปั้นแต่งโกหกอย่างแน่นอนพัน เปอร์เซ็นต์
อีกทั้งลอตเตอรี่ฉบับดังกล่าวต้นคั่วเห็นไหมที่เมื่อกี้ผมบอก
ต้นคั่วนะมันจะมีต้นคั่วนะเล่มแหละครับนะต้นคั่ว
อยู่ที่ตน ประกอบกับวันที่อาจารย์คือครูปีชาเนี่ยมารับลอตเตอรี่
ก็มีเพื่อนแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่อยู่เนี่ยอยู่ด้วยกันหลายคน
สามารถเป็นพยานยืนยันได้
ว่าแน่นหนาขนาดนี้เลยอะ
พยานหลักฐานเพียบไปหมดเลย
นอกจากนั้นแล้วยังมีเจ๊เกียวแม่ค้าลอตเตอรี่ลายใหญ่
ซึ่งเป็นเพื่อนกับนางรัตนาพรที่ขายลอตเตอรี่เนี่ยนะ
อยู่ด้วยในวันที่สามสิบเอ็ดตุลายืนยันชัดเจนว่า
ครูปีชาเป็นลูกค้าประจำของนางรัตนาพรมาหลายปีนะฮะ
งวดดังกล่าวมีการจองหมายเลขยี่สิบหกไว้ห้าชุด
นายปรีชาครูปีชาเนี่ยนะได้เดินทางมารับลอตเตอรี่ด้วยตนเองนะฮะ
ในเวลาสี่โมงครึ่งของวันที่สามสิบ
โดยตนยืนอยู่ข้างนางรัตนาพร
ขณะที่ครูปีชาเดินทางมารับลอตเตอรี่
และจ่ายเงินจำนวน สองพันสองร้อย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครูปีชาน่าจะทำลอตเตอรี่หล่นในบริเวณตลาดที่มีคนพลุกพลาด
และอดีตตำรวจที่นำเงินไปขึ้นน่าจะเป็นผู้เก็บได้
เนื่องจากลอตเตอรี่ที่ถูกนำไปขึ้นเป็นลอตเตอรี่ชุดเดียวกับที่นางรัตนาพร
ขายให้ครูปีชาอย่างแน่นอน

นี่ครูปีชาเนี่ยเขาจำเลขได้เลยนะหกตัว

ตลาดถ้าเกิดเก็บไปได้จริงนี่แหมมันเก็บ ได้ตั้งสามสิบล้านนะ ใช่ครับ ใช่ครับนะฮะซึ่งประเด็นดังกล่าวเนี่ย ก็บอกว่าเป็นไปได้ไหมที่นางรัตนาพรจะขายให้กับตำรวจอดีตตำรวจ นั่นน่ะสิบชุดหนึ่งใช่ไหมคะ ตกมันทั้งชุดเลยเหรอคะ
นะนางรัตพรยืนยันว่าเป็นไป

เนื่องจากลอตเตอรี่ที่สั่งไว้แม่ค้าจะนำไปแยกเก็บต่างหาก
ไม่รวมขายกับฉบับอื่นเพราะเตรียมขายให้ลูกค้าประจำที่สั่งจองไว้เท่านั้น
ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าครูปีชาร่วมมือกับตำรวจแม่ค้ารถ
เพื่อยัดข้อหาให้กับอดีตตำรวจที่ถูกรางวัล
โดยหวังจะเรียกเงินสิบห้าล้านก็หมายความว่าอย่างนี้คุณมิ้น
ที่ว่าเป็นขบวนการ ครูปีชาเขาบอกว่าเอ้าสามสิบล้านงั้นแบ่งกันคนละครึ่งแล้ว
กันคนละสิบห้าล้านเออนะเขาบอกว่าไม่เป็นความจริง
ขบวนการดังกล่าวไม่มีข่าวดังกล่าวเนี่ย
สร้างความเสื่อมเสียให้กับกลุ่มแม่ค้าลอตเตอรี่ถูกมองว่า
ใส่ความอดีตตำรวจเป็นอย่างมาก

แบ่งสิบห้าล้านยอมไหมเขาบอกอุ้ยเรื่องอะไรจะแบ่ง

เอาเงินซื้อเนี่ยจะแบ่งไหม เออผม ก็บอกผมไม่แบ่งอะสิถ้าเงินผมซื้อเออแบ่งไหมคุณ ชูวิทย์
ทีนี้ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมลองดูข้างหลังลอตเตอรี่ฉบับนี้
ลอตเตอรี่ข้างหลังเนี่ยนะอย่าไปดูแต่ข้างหน้าเพราะคนดูแต่ข้างหน้าไม่เคยดูข้างหลังเลย นะ อืม
ทีนี้ผมแนะนำว่าเวลาที่ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยไม่ต้องถ่ายเซลฟี่หรอกครับ
ข้างหลังลอตเตอรี่ฉบับนี้นะคุณมิ้นท่านผู้ชมจะสังเกตได้ว่าเขามีเขียนชื่อสกุล
และก็ที่เขียนอีกก็คือโทรศัพท์ นะฮะ นะฮะลองส่องใหม่นะฮะ
เขามีเขียนชื่อนะฮะสกุลแล้วก็โทรศัพท์นะฮะ
ซึ่งถ้าเกิดท่านผู้ชมซื้อลอตเตอรี่มาเนี่ย ก็ควรที่จะเซ็นชื่อ
เขียนไป เลย อ๋อ หรือเ ขียนชื่อไว้เลยครับเพราะ ว่าลอตเตอรี่เนี่ย
เขาให้เขียนเพื่อป้องกันเหตุนี้อยู่แล้วครับ
นี่คือทางออก คือหมายความว่าในอดีตเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้มันมีการ
ฟ้องร้องกันมาแล้วไม่ใช่ไม่เคยมีนะครับมีมาแล้วฮะ
ที่ลอตเตอรี่เนี่ยนะเพราะเวลาไปจับเนี่ยอาจจะมีเหงื่อหรือมีอะไร

คงจะเอาเข้าเครื่องจับเท็จ
อุ้ยเดี๋ยว คุณมิ้นสามสิบล้านนะมันไม่ใช่ล้อเล่นนะคุณ
คนซื้อหวยเนี่ยมันเรื่องใหญ่นะคุณมิ้น
ถ้าซื้อถูกสามสิบล้านคุณคิดดูแล้วกันนะได้เงินสามสิบล้าน
แล้วถ้าเกิดเที่ยวก่อนรู้สึกก็จะซื้อถวยได้เป็นร้อยล้านก็มีนะ

ดีใจจังเลยอะที่ที่ตำรวจให้ความสำคัญกับกับงานแบบ
ครับ ไม่ไม่น้อยครับ คุณ เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยก็คือ ทำเต็มที่
คุณมิ้นน่าจะเรียกว่าเรื่องเล็กน้อยไม่ได้เลย
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่า
รางวัลที่ถูกเนี่ยตั้งสามสิบล้าน

โอ้โหเงินสามสิบ ล้านมัน น้อยที่ไหนล่ะครับดังนั้นเนี่ยเขาไปตรวจถึงขนาดว่า ดี เอ็น เอเงิน เยอะ
อย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องเล็กเรื่องตลกใดแต่อย่างใดนะท่านนะฮะ
เพราะว่าที่สำคัญลอตเตอรี่ใบนี้เวลาที่ซื้อเนี่ยคุณมิ้นก็ยังไม่รู้นะ

ครับคือเขาจะเอาพลาสติกมีเป็นซองพลาสติกเคลือบไว้
ซึ่งบางทีจับเนี่ยมันไปจับถูกพลาสติก

และที่ผมแนะนำเนี่ยข้างหลังเนี่ยนะฮะ

การเซ็นไว้เนี่ยก็จะเป็นหลักฐานเป็นพยานยืนยันว่า
เราเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ฉบับนี้
เมื่อถูกรางวัลก็สามารถที่จะไปบันทึกประจำวัน

ซึ่งเป็นหลักฐานให้เห็นว่าเรามีการเซ็นชื่อบันทึกไว้
ว่าเป็นของเราแน่นอนไม่ได้เก็บจากใครมา
นี่คือทางออกสำหรับงวดหน้าที่กำลังจะมาถึง
ทีนี้ปัญหาเขาก็บอกว่า

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่จบง่าย

ในสองคนนี้คือตำรวจกับครูเนี่ย
ต้องมีคนหนึ่งที่พูดไม่ตรงความจริง
ทำไมเดี๋ยวนี้มันมี ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่จะต้องพิสูจน์ต่อไปครับ
ที่เราเจอกรณีแบบว่าให้การเท็จอะไรอย่างนี้มาแบบว่า
ก็ต้องโดนแน่นอนครับถ้าเกิดคนใดคนหนึ่งเนี่ยมันจะเบิกความเท็จนะฮะ
แล้วเคสหนึ่งครับ ครับ แบบนี้เลย
คุณผู้ชมพักกันอีกครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังกันหน่อยว่า
แล้วในอดีตเคสที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจบยังไง ครับ
สักครู่เดียวค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการไม่ควร ชูวิทย์ตีแสก
คุณชูวิทย์ในอดีตที่เคยเกิดเคสคล้ายๆแบบนี้

คือคนนี้เป็นลุง

คนแก่เขาก็ชอบซื้อลอตเตอรี่นะครับ

ก็มีคนอ้างแหละครับว่า
ลอตเตอรี่ฉบับนี้เขาทำหายไปนะ
ก็ต่อสู้ไต่สวนกันต่อสู้กันในคดีเนี่ย
ไปถึงกระบวนการของศาลนะฮะ
ใช้เวลาถึงห้าปีนะโอ้โห

เดี๋ยวก่อนนะหักลบจากเงินที่ใช้ไปแล้วเนี่ย
ท้ายสุดเนี่ยสารไม่เชื่อครับ
เพราะว่าคนนี้วันที่ถูกลอตเตอรี่เนี่ย

หมายความว่าวันที่ถูกหวยเนี่ย
มาแจ้งหลังจากนั้นอยู่หลายวัน
ประมาณสักสี่ห้าวันศาลจึงไม่เชื่อ
คนกล่าวอ้างหรือคุณลุงคะ คนที่คุณลุง

เขาบอกว่าเขาซื้อเขาขึ้นเงินได้เจ็ดล้าน

ก็ปรากฏว่าเมื่อไปขึ้นเงินทำนองเดียวกันแหละครับก็มีคนอ้างบอกว่า
ที่ถูกเนี่ยของฉันลอตเตอรี่ของฉันทำหายไปนะ
ก็เรื่องก็ไปสู้จนถึงศาลแหละครับท้ายสุดแล้วศาลไม่เชื่อครับอ่า อืม
เชื่อลุงเพราะว่าคนที่บอกว่าหายไปเนี่ยไม่ได้มาแจ้งความโดย ทันที นะฮะ ทันที

ครับครับก็นั่นแหละครับนั่นก็คือปัญหาซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกครับว่า
กรณีของตำรวจกับครูในกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
ใครจะถูกใครจะผิดนะแต่ผมว่าเงินสามสิบล้าน
คุณมิ้นไม่ใช่น้อยนะคงไม่ยอมกันง่ายใช่ไหม
นั่นน่ะสิต่อให้แบ่งสิบห้าล้านมันก็เนอะถ้ามันเป็นสิทธิ์ของใครคนใดคนหนึ่งคนเดียวเนี่ย

ตรวจดูดีเอ็นเอเขาก็ยอมนะทางตำรวจเขาบอกว่าเขายินดีให้ตรวจ
อยากรู้เหมือนกันนะว่ามันจะมีทางออกสุดท้ายแล้วเนี่ยคดีนี้จะยังไง นะ

อันนี้พักไว้อันนี้อย่าเพิ่งเราอย่าเพิ่งเราอย่าเพิ่งเลือก
เราเราไม่ถูกอยู่แล้วนะ นี่ลอตเตอรี่นี่ผมเอามาให้ดูเฉยนะมันไม่ถูกแล้วล่ะครับ นะครับ
เขาเงินสามสิบล้านเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่นะที่จะต้องต่อสู้นะครับ
ทีนี้จะเอาเรื่องไหนเราจะเอาเรื่องนาฬิกานี่ผมเป็นคนไม่ใส่นาฬิกานะ
ใช่มิ้นใส่ เออนะนาฬิกาคุณริชาร์จมิวหรือเปล่า
ไม่มีเงินใส่แค่นาฬิกาออกกำลังกายก็พอค่ะ
ทีนี้เราอยากจะเล่าให้ฟังว่าท่านพลเอกประวิทย์นะฮะ พอดีวันนั้นไปเรื่องการถ่ายรูป
ไปถ่ายภาพคอรมอใหม่ ประยุทธ์ ห้าเออ ถ่ายกลางแจ้งแล้วเผอิญ แดดมันแรงคณะ รัฐมนตรีใหม่ นะฮะ ครับ ครับ
ก็เลยท่านยกมือบังแดด คือไอ้จังหวะวิบวับที่นิ้วนางเข้าตาก็รอบนึงแล้วแต่โอ้ที่ข้อมือมันใหญ่กว่า นะฮะ
ก็ครับคือนาฬิกาเดี๋ยวนี้เรือนหนึ่งท่านผู้ชมครับฟังแล้วจะตกใจนะครับ
เรือนหนึ่งมีราคาตั้งแต่ล้านสองล้านไปยันสิบล้าน
นั่นน่ะสิครับแล้วนาฬิกาพวกนี้คุณมิ้นทราบไหมครับท่านผู้ชมทราบไหมครับ
เหมือนทองครับยิ่งเก็บเนี่ยราคามันดันขึ้นนะครับ
คือเหมือนผู้หญิงชอบซื้อกระเป๋าอะค่ะผู้ชายสะสมนาฬิกาใช่ไหมคะ
ครับนาฬิกาพวกนี้คือไม่ใช่หมายความว่าซื้อมาแล้วเนี่ยจะเอาไว้โชว์เฉยนะฮะ

นาฬิกาเนี่ยเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งคือซื้อแล้วเนี่ยณวันนี้เนี่ยวันข้างหน้าเนี่ย
ปรากฏว่าราคาเคยซื้ออยู่ล้านหนึ่ง ปรากฏว่าอีกปีหนึ่งกลายเป็นล้านสอง ล้านสาม นะฮะราคาขึ้นครับ อา อืม ราคา มัน ขึ้น
ซึ่งในกรณีอย่างนี้นะฮะ ก็มีระเบียบอยู่ว่าผู้ที่เป็นคณะรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นนายกไม่ว่าจะเป็นสสนะฮะ

รายงานบัญชีทรัพย์สินฮะ บัญชีทรัพย์สินเนี่ยซึ่งจะต้องรายงาน โดยเป็น สามสิบ วันนะฮะ อืม
นับจากวันที่ได้ตำแหน่งและสามสิบวันเมื่อออกจากตำแหน่ง ต้องรายงานภายในสามสิบวัน นะตำแหน่ง อืม
สิ่งที่ต้องรายงานเนี่ยท่านผู้ชมครับมันมีอยู่ประมาณอยู่สักประมาณเก้าหลาย

อืม ทรัพย์สิน

เฉพาะเงินสดที่เกินสองแสนบาทอันนี้ต้องรายงาน

พวกเงินฝากอ๋อเงินสดที่ว่าเลย
คุณมิ้นต้องเข้าใจนะผู้ใหญ่เขาพกเงินสดไว้ที่บ้าน
หนูไม่เคยมีประสบการณ์อะไรแบบนั้น
ต้องถามผมนะเพราะว่าผมเป็นอดีตนักการเมืองนะ

คือผู้ใหญ่หรือว่าคนใหญ่คนโตเขาเก็บเงินสดไว้ที่บ้าน

เก็บไว้ทำไมบางทีคนมาหาก็ควักให้

คุณชุวิตเดี๋ยวหนูไปหาที่บ้าน
พิสวัสดิ์ก็เป็นผู้ใหญ่เขาสร้างสมบารมีอะ เอาเหรอ

มีตังค์ใช้ไหมไม่มีตังค์เอาเอามาเอาไปนะ

หรือถ้าถูกใจมากอาจจะให้แสนนึงก็ได้

ของการสร้างสมบารมีส่วนหนึ่ง
ดังนั้นนางปปชนะฮะ
เขากำหนดไว้ว่าถ้าเงินสดเนี่ยเกินสองแสนบาทต้องรายงาน
นี่คือข้อที่๑นะฮะข้อที่๒
ฝากอันนี้แหละที่คุณมิ้น บอกเงินฝากก็คือฝากเงินธนาคารนะ เงินฝากต่างๆอันนี้ต้องรายงานสมุดบัญ อาอันนี้ต้อง รายงานอืม
ชีเลขที่บัญชีธนาคารอะไร และก็จะต้องให้ทางธนาคารเนี่ยปริ้นออก statement มานะ กี่เล่มเท่าไหร่
ว่าในเวลานั้นมีเงินอยู่เท่าไหร่
ข้อที่สามเงินลงทุนนะ
เงินลงทุนเนี่ยคุณมิ้นเงินลงทุนก็หมายว่า

ซื้อหุ้นซื้อกองทุนต่าง
หรือแม้กระทั่งว่าเราไปลงทุนทำธุรกิจ
เป็นหุ้นส่วนบริษัทนั้นบริษัทนี้

ครับในกรณีของพลเอกประวิทย์เนี่ย

เงินให้กู้ยืม
คนที่เป็นนักการเมืองหรือคนที่เป็นข้าราชการระดับสูง
หรือคนที่เป็นคณะรัฐมนตรีต่าง
ก็อาจจะมีเงินแล้วไปให้คนอื่นเขากู้

ผมให้คนนี้ กู้ยืมเงินไปห้าแสนล้านหนึ่งอันนี้ก็ต้องแจ้ง
กลับกันถ้าเราไปกู้ยืมเงินคนอื่นก็ต้องแจ้งเช่นกัน
อันนี้คือเรื่องข้อที่สี่คือเงินให้กู้ยืม

ที่ดินในกรณีของท่านพลเอกประวิทย์เนี่ยก็มีที่ดินอยู่ที่
ถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ที่ปฐุม

แปลงหนึ่งรู้สึกว่าจะไล่สองไร่นี่เองนะครับ

นะฮะคือสิ่งปลูกสร้างโรงเรือนก็คือบ้านแหละครับ

ท่านพลเอกประวิทย์ก็จะมีบ้านอยู่ที่หมู่บ้าน
ถ้าจำถูกฮะกฤษฎานคร

แล้วก็ แปด สิทธิสัมปทานอันนี้ก็ถือว่าต้องรายงานเหมือนกันนะเช่นสัมป
ทานเคยมีสัมปทานโรงโม่หินที่ได้ รับจากรัฐนะฮะก็ต้องก็ต้องรายงานนะฮะเก้าก็เป็นทรัพย์สินอื่นๆนะทีนี้กรณีแบบนี้แหละครับคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับทรัพย์สินอื่นๆถ้ามีนาฬิกาเนี่ย รายงานหมดนะ แม้กระทั่งปืนกระบอกหนึ่งถ้ามีก็รายงาน อื มเครื่องเพชรอะไรแบบนี้ไหมคะ อืม อ๋อต้อง
รวมทรัพย์สินที่มีมูลค่าเกิน สองแสน ขึ้นไป
ก็แสดงว่าจะมีบางทีเขาสะสมเป็นอะไรรู้ไหมคุณมิ้นเป็นพระ

พระเครื่องนี่คือสิ่งที่สะสมเยอะมากแล้วครับเพราะว่าพระเครื่องเดี๋ยวนี้แหละ
พระเครื่ององค์นึงเนี่ยนะครับบางรุ่นเนี่ยอย่างสมเด็จวัดละคังอะไรต่างเนี่ย
มูลค่าห้าล้านสิบล้านไปถึงยี่สิบล้านเนี่ยถ้าผมพกไว้สักสิบองค์เนี่ยมูลค่าสองร้อยล้านแล้วอะ
เมื่อก่อนจำได้อย่างจตุคามอะไรพวกนี้ก็ราคาหลักล้านเหมือนกัน
นั่นยังไม่เท่าไหร่ครับจตุคามนี่คือถือว่าเป็นพระที่ เล่นตามยุคตามสมัย
ถ้าจะเอาต้องเบนจะภาคีเบนจะภาคีคือพระเนี่ยที่ได้รับความนิยมเนี่ย
ซึ่งมีราคาไม่ต่ำกว่ายี่สิบล้านในแต่ละองค์
เขาเรียกว่าชุดเบนจภาคีซึ่งมีสมเด็จวัดระคังต้องเป็นรุ่นนั้นรุ่นนี้ด้วยนะ
อันนี้ก็ต้องรายงาน นะดังนั้นวันนี้เนี่ยท่าน พลเอกประวิตรท่านไม่ตอบคำถามนะ
ท่านบอกแค่ว่าท่านบอกแค่ว่าไม่มีหน้าที่ที่ท่านต้องรายงานสื่อเดี๋ยวท่านรายงานปปชเองไม่ต้องยุ่งกับเขา ครับ
อันนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่ถ้าเกิด มีข้อบกพร่องนะคุณมิ้นนะถ้าไม่รายงานล่ะจะโดนอะไร
เรื่องใหญ่นะคะถ้าไม่รายงานโดนทุจริตไม่ใช่เหรอคะ ครับก็พรบว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพศสองห้า
ถ้าไม่รายงานทรัพย์สินหนี้สินหรือเอกสารประกอบข้อความถ้ารายงานเป็นเท็จด้วยหรือปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรทราบ
ระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนนะหรือปรับไม่เกินหนึ่งบาท หนึ่งหมื่นบาท
นักการเมืองหลายคนโดนนะคะข้อหานี้ปกปิดบัญชีทรัพย์สินเนี่ย
ก็ต้องเป็นเจตนาด้วยนะครับจงใจด้วยนะครับบางทีอาจจะผิดพลาด

ถ้าจงใจเขาเรียกว่าจงใจ
ปกปิดข้อเท็จจริงนะฮะ

มีเจตนาก็จะต้องถูกจำคุก
แต่ถ้าไม่จงใจไม่เจตนา

ครับ ครับ แล้วอีกวันท่านก็เปลี่ยนแล้ว ไม่

คือเรายังฟันทงอะไรไม่ได้นะคะเพราะว่า

ระหว่างนั้นก็ได้ อันนี้ก็คือเป็นการวิเคราะห์การ ของทางหลาย ๆ ฝ่ายเขาก็มองกันว่ารอใจเย็นๆใจเย็นก่อน เดี๋ยวรอมีการชี้แจงปปชเขาจัดการได้ ครับ ครับโอ้โห
แล้วมันมีเรื่องอีกเยอะเลยคุณมิ้นแต่หมดเวลาเสียแล้ว
หมดเวลาแล้วไม่เป็นไรพรุ่งนี้ยังมี
คุณผู้ชมพรุ่งนี้เรากลับมาตีแสกหน้ากันต่อ
เรื่องอีกเยอะเลยที่คุณชุวิตเตรียมเอาไว้นี่มิ้นแอบเล็งอยู่
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ห้ามพลาดเจอกันเวลาเดิมนะคะ